โอ้โหลมก็พัดแรงฟ้าก็ครึ้มมาแล้วนะคะเนี่ย
แล้วแถมอะไรคะเนี่ยโอ้ดอกต้นทูบรูสีอุ้ย
พัดมาปลิวเต็มไปหมดเลยต้องไปเก็บผ้าแล้วคุณผู้ชม
อย่างนั้นมันไม่ไหวพวกนี้เกิดมาเป็นวัชพืช
นกธรรมดาที่ไหนอย่างเงี้ย อรุณสวัสดิ์นะคะ
รู้ก่อนร้อนหนาวมาแล้วค่ะคุณผู้ชมรายงานสภาพอากาศกันหน่อย
เพราะว่าระยะนี้นะคะหลายพื้นที่ก็ฝนตก
พื้นที่ก็ยังร้อนอยู่ค่ะเรียกว่าฝนตกอาจจะไม่ทั่วฟ้านะคะ
แต่ตกกระจายกันไปอย่างแน่นอนค่ะอย่างวันนี้ ฝุ่นเยอะมากเลยนะคะ
แล้ววันนี้ค่ะคุณผู้ชมสังเกตว่ากลุ่มเมฆเนี่ยค่ะ
จะมาปกคลุมบริเวณตอนล่างของประเทศทั้งฝั่งอันดามันฝั่งอ่าวไทย
รวมถึงภาคใต้แต่ขณะเดียวกันนะคะก็มีฝนปกคลุมบริเวณภาคเหนือด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ส่วนปัจจัยอะไรนะคะเราลองมาดูกันหน่อยค่ะ
ก็คือหลักแล้วนะคะก็คือเป็นเรื่องของลมค่ะ
มมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็คือลมที่พัดบริเวณทะเลฝั่งอ่าวไทยนะคะ
เป็นลมประจำฤดูฝนนั่นเองช่วงนี้กำลังพัดเนี่ยจะแรงขึ้นหน่อย
ตอนนี้มันขึ้นฝั่งไปแล้วสลายตัวไปแล้ว
เพราะฉะนั้นลมเลยกลับมาเทมาทางประเทศไทยมากขึ้นนะคะ
จึงทำให้บริเวณภาคใต้ในช่วงนี้ยังคงมีฝนตกต่อเนื่อง
ขณะเดียวกันค่ะมีร่องมรสุมพาดผ่านตอนบนของประเทศไทย
จึงทำให้ภาคเหนือนี่มีฝนตกด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
ส่วนฝนจะตกตอนไหนกี่โมงอย่างไรกันบ้าง
ประมาณการคร่าวจากโมเดลนี้เช้าเช้าแบบนี้เห็นไหมคะ
ว่าพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมถึงภาคตะวันออก
ยังมีพื้นที่ที่สีฟ้าปกคลุมก็คือฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลาง
ลักษณะเช่นนี้จะเป็นไปต่อเนื่องจนถึงช่วงบ่ายช่วงค่ำเลยนะคะ
แต่ไม่การันตีว่าจะตกทุกพื้นที่แล้วก็จะตกหนักนะคะ
ดูจากโมเดลนี้เป็นการตกเล็กน้อยถึงปานกลาง
แต่ฝนจะกระจายตัวทั่วประเทศไทยเลยคุณผู้ชม
จะเป็นในช่วงเวลาบ่ายและค่ำแล้วก็จะเป็นมากหน่อยในช่วงแถบตะวันตกของประเทศ
กาญจนบุรีตากแม่ห้องศรขึ้นไปถึงเชียงใหม่นะคะ
แล้วก็จะตกหนักเป็นหย่อมเป็นแห่งบางจังหวัดบางพื้นที่นะคะ
ส่วนคลื่นทะเลฝั่งอันดามันยังสูง สองถึงสี่ เมตรยังแนะนำให้ชาวเรืองดเดินเรือในระยะนี้
ส่วนฝั่งอ่าวไทยสูงประมาณหนึ่งถึงสองเมตรนะคะ
ส่วนเรื่องของการดำรงชีวิตไปดูกันหน่อยค่ะ
ชาวบ้านที่อ่างทองเขาเฉาะตาลขายค่ะคุณผู้ชมนี่สร้างรายได้ได้อย่างงดงามแล้วก็ยังเป็นเมนูคลายร้อนได้ดีทีเดียวนะคะ
ช่วงเวลานี้ของทุกปีผลผลิตดีเหลือเกินค่ะ
ชาวบ้านตำบลบางพลับอำเภอโพทองจังหวัดอ่างทองบอกว่าตาลเฉาะเนี่ยยอดนิยมจริงๆต้องระดมสมาชิกในครอบครัวมาเฉาะตาลขายมือระวิงค่ะ
มีเท่าไหร่ก็ขายหมดแต่ละวันชาวบ้านก็จะตระเวนไปตามท้องนาที่ตกลงซื้อกับเจ้าเจ้าของที่นาเอาไว้บอกเหมาเหมาเลยต้นละหนึ่งร้อยบาทแล้วก็ปีนขึ้นต้นตาลด้วยความชำนาญตัดทลายตาลลงมานำมาเฉาะใส่ถุงพลาสติกแบบนี้ค่ะ
หนักถุงละแปดขีดขายส่งถุงละหกสิบบาทนะคะ
คุณผู้ชมเชื่อไหมวันหนึ่งทำรายได้ได้ สามพันถึงสี่พัน บาทเลยนะคะ
แต่ว่าหนึ่งปีเนี่ยจะสามารถเก็บตานมาเฉาะขายได้ในช่วง สองถึงสาม เดือนนี้เท่านั้น
ใครอยากจะทานก็รีบหาซื้อทานกันแล้วกันนะคะเพราะของดีมีปีละครั้งค่ะ
ส่วนที่ภูเก็ตนะคะเจ้าหน้าที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งอันดามันตอนบน
ได้ช่วยกันนำไข่เต่าตะหนุขึ้นมาจากหลุมที่บริเวณชายหาดแหลมไผ่บ้านแหลมพรหมเทพตำบลราวัย
ที่แม่เต่านั้นมาวางไข่ไว้เมื่อวันที่สิบแปดเมษายน
หลังจากที่ถูกคลื่นใหญ่ซัดเข้ามาจากพายุไซโคลนยาอาสนะคะจริงแล้วก็ไม่ได้รับอิทธิพลโดยตรง
แต่ว่าอย่างที่บอกไปนะคะว่าเรื่องของทิศทางลมก็มีผลเล็กน้อย จนกระทั่งว่าหลุมไข่เต่ามันพังนะคุณผู้ชม
มีน้ำทะเลไหลท่วมหลุมไข่เต่าเสียหายก็เลยต้องนำไข่เต่าเหล่านี้ขึ้นมาเพราะกลัวว่ามันจะเน่าเสีย
ปรากฏว่าเจอไข่เต่าถึงหนึ่งร้อยแปดฟองค่ะเป็นไข่ดีแปดสิบสามฟอง
เจ้าหน้าที่จึงนำไปอนุบาลต่อที่ศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ทะเลหายากสิริธานคาดว่า จะฟักเป็นลูกเต่าได้ในอีก สิบถึงสิบห้า วันนะคะ
สภาพอากาศเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงได้ตลอดนะคะเพราะฉะนั้นต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่อง
บ้านไหนที่มีวัชพืชอย่างต้นทูบรูสีอยู่อาจจะสร้างความรำคาญนะคะก็ต้องกำจัดล่ะคุณผู้ชม
อันดับแรกดิฉันจะเตรียมเก็บผ้าก่อนอันดับสองจ้างหนุ่มรถไถมาแล้วค่ะเดี๋ยวให้เขาไถกลบพวกนี้ไปเลย
กะว่าจะถ่ายปลูกเอาไว้ให้มันสวยมันสร้างความรำคาญไปดีกว่าคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ
มาเลยมาเลยพี่เดี๋ยวเก็บผ้าก่อนเนี่ยอุ้ยอะไรก็ไม่รู้